คุณผู้ชมไปที่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศงานทำบุญลำลึกหนึ่งทศวรรษพี่เป้าสายันเมื่อเช้าเนี่ยคึกคักจริงๆ
นะคะแล้วต้องบอกว่าพี่เป้าสายันสัญญาเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ

ก่อนจะเริ่มพิธีทำบุญค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้โฟกัสรถตู้คันนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นรถตู้คันพิเศษเลยนะคะเขียนติดป้ายไว้เลยว่าพิพิธภัณฑ์สายันค่ะ
ป้ายทะเบียนคันนี้นะคะอยากให้ทุกคนช่วยดูกันค่ะ

ก็คือเลขเก้าชกชหนึ่งแปดแปดเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะ
หลายคนบอกว่าทำไมพี่แจ๊กกะรีนต้องเล่าถึงรถคันนี้

รถคันนี้นะคะเป็นรถตู้ที่ทำหน้าที่มาตั้งแต่มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ
โดยทีมงานได้นำมาดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์สายันสัญญาค่ะ
หลักก็เพื่อใช้ในการเดินทางขนของไปไหนมาไหนเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะก็นำรูปภาพของพี่เป้ามาจัดโชว์ให้กับมิตรรักแฟนเพลง

ก็จะมีภาพต่างของพี่เป้าสมัยยังมีชีวิตอยู่นะคะ

เก่าที่หาดูยากมากเลยนะพี่แจ๊ค
ถูกต้องค่ะสำหรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

คุณอาสัญญาพรณรายพร้อมด้วยทีมงานสายันสัญญา
ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระเพื่ออุทิศกับพี่เป้านะคะ

วันที่สิบเอ็ดกันยายนก็คือวันนี้ค่ะ
เป็นวันที่เราสูญเสียนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาแหบมหาเสน่ห์ค่ะ
ซึ่งมีแฟนเพลงเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก

จากนี้เองนะคะทางครอบครัวยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับพระสงฆ์
สิทธิ์เก่าจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย

ทางด้านคุณปิ๋มนะคะภรรยาก็ได้เผยความรู้สึกให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะว่า
ถึงแม้วันเวลาจะผ่านไปกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ

ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงพี่เป้าเลย
พร้อมกับขอบคุณแฟนเพลงที่เดินทางมาร่วมบุญในวันนี้ด้วยค่ะ
เวลาทำบุญนี่ก็จะอุทิศส่วนกุศลให้พี่เป้าไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด
ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ครอบครัวได้ทำให้ทุกบุญเลยค่ะ
ไม่ลืมบทเพลงยังสืบสารบทเพลงด้วยความ ตั้งใจแบบอย่างงดงามอะค่ะ
หลายคนชมนะคะว่าพี่ปิ๋มต้องขอเรียกพี่แล้วกัน

ก็คือยังสวยอยู่เลยคุณผู้ชม

ส่วนในช่วงค่ำวันนี้นะคะก็จะมีมหากรรมคอนเสิร์ตลำลึกหนึ่งทศวรรษ
นักร้องลูกทุ่งเมืองสุพรรณสายันสัญญาค่ะ
โดยจะมีศิลปินลูกทุ่งชื่อดังตบเท้าขึ้นเวทีค่ะ
แล้วก็ร่วมขับกล่อมเสียงเพลงเพราะนะคะของพี่เป้าเนี่ยแหละค่ะ

ใครอยู่ใกล้แถวนั้นนะคะก็สามารถไปร่วมงานกันได้
เพราะมีจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ หลายคนบอกว่าได้เห็นภาพเก่า
ก็เหมือนได้ย้อนกลับไปเมื่อวันวานเมื่อครั้งที่พี่เป้ายังมีชีวิตอยู่
รักสัญญาน้อยแต่ว่ารักนาน
นี้เลยนะคลาสสิกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มาก
ไหมว่าพี่หม่ำอะพี่หม่ำจกมกของเราเนี่ยรักพี่เป้ามากนะคะ
แล้วก็การที่พี่หม่ำเนี่ยได้เข้าวงการตลกแล้วก็ได้มาร้องเพลง

นี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนส่วนตัวพี่เคยได้ร่วมงานถ่ายหนังกับพี่หม่ำ
แล้วพี่หม่ำแกก็แบบแกชอบมากที่แกแต่งแบบเป็นพี่เป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่าแฟนที่ดูติ๊กต๊อกตอนนี้หลายท่านนะคะ
ที่เป็นแบบรุ่นใหญ่นิดนึงก็อาจจะชื่นชอบพี่เป้าเช่นเดียวกัน